อันนี้เขาบอกว่าสาเหตุมาจากถนนลื่นเหมือนกัน
ก็เป็นไปได้ว่ามีส่วนจากสภาพอากาศด้วย
เป็นอุบัติเหตุรถโรงเรียนค่ะ

ขึ้นปัตตานีหาดใหญ่หน้าปั๊มน้ำมันในพื้นที่หมู่เก้า
ตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ
เป็นรถบัตรหกล้อนะคะรับส่งนักเรียนของโรงเรียนวรคามินอนุสรณ์ปัตตานี
ตกลงไปในบ่อน้ำด้านหน้าของปั๊มน้ำมันลึกสองเมตรค่ะ
แต่ว่าในบ่อในบ่อเนี่ยไม่มีน้ำสภาพด้านหน้ารถก็เลยพังเสียหาย
เพราะว่าชนกับขอบบ่อปูนกระจกหน้าร้าวส่วนท้ายรถเนี่ยยังคาอยู่บนถนนอยู่เลยค่ะ
ตรวจสอบภายในรถก็พบกระเป๋าแล้วก็รองเท้านักเรียนตกกระจัดกระจาย
มีผู้บาดเจ็บถูกลำเลียงส่งโรงพยาบาลหนองจิก สิบแปด คนด้วยกัน
ส่วนใหญ่ก็เป็นครูกับนักเรียนค่ะแต่ละคนมีบาดแผลแตกแล้วก็ช้ำ

ส่วนนายเอกวีศรีทรัพย์วัยสามสิบแปดปีคนขับรถเนี่ย
มีบาดแผลก็คือนิ้วเท้าขวาหัก
สอบสวนนายเอกวีก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุก็เพิ่งจะไปรับนักเรียนในพื้นที่อำเภอโคกโพ
แล้วก็กำลังทยอยรับนักเรียนในอำเภอหนองจิก
ระหว่างนั้นฝนตกค่ะถนนก็ลื่น
ทีนี้พอตอนที่จอดรถให้นักเรียนขึ้นรถแล้วก็นั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เปลี่ยนเกียร์จะขับรถออกไป
พอใส่เกียร์สามปุ๊บรถเกิดกระตุกแล้วก็เร่งความเร็ว
แล้วก็อย่างที่บอกฝนตกถนนลื่นนะคะ
รถก็เลยเสียหลักพุ่งลงไปในบ่อน้ำอย่างแรง
ทั้งครูทั้งนักเรียนก็เลยกระเด็นตกจากเก้าอี้
หลายคนเนี่ยถลายกลิ้งมาด้านหน้ารถเลยนะคะ
นักเรียนก็ตกใจร้องไห้กันยกใหญ่

ซึ่งหลังเกิดเหตุผู้ปกครองก็นำลูกหลานของตัวเองกลับบ้านไปแล้ว
ส่วนตำรวจภูทรหนองจิกก็บอกว่าเดี๋ยวจะสอบสวนสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ